จอดำเจ็ดวันหลังจากที่มีการนำเสนอเนื้อหาในสองรายการด้วยกัน
ไม่มีความเหมาะสมก่อให้เกิดความแตกแยกในสังคมนะคะ
เมื่อวานนี้ก็มีการออกมาพูดถึงเรื่องนี้
บอกว่าเตรียมฟ้องร้องทางแพ่งและทางปกครอง
หลังที่ถูกกระทำแบบนี้โดยกศธช.
กศธชเองก็บอกว่าถ้าลงโทษแบบนี้ไปแล้ว
และหลังจากนี้ไปกลับมาออกอากาศ
ยังมีเนื้อหาในลักษณะแบบเดิมนะคะจะลงโทษอีกค่ะ
ที่ประชุมคณะกรรมการกิจการกระจายเสียง
และกิจการโทรทัศน์หรือกสทนะคะมีมติพักใช้ใบอนุญาต
มีผลตั้งแต่เวลาศูนย์นาฬิกาหนึ่งนาทีของคืนนี้
หลังออกอากาศเนื้อหาเข้าข่ายผิดซ้ำซาก
ซึ่งหลังจากที่ลงโทษเจ็ดวันไปแล้ว
หากยังคงมีการนำเสนอข้อมูลที่กระทบต่อความมั่นคงอีก
ก็จะใช้บทลงโทษที่รุนแรงเพิ่มมากขึ้นค่ะ
ในคำสั่งจะเขียนว่าหากกระทำผิดซ้ำอีกนะฮะ
มาตรการลงโทษจะเพิ่มโทษจะรุนแรงขึ้นกว่านี้

สมมติกลับมาแล้วท่านยังพลาดพลั้งอยู่เนี่ย
ท่านยังไม่ปรับเนี่ยนะผมว่าก็มันก็ต้องแรงกว่านี้
แต่ว่าเราเนี่ยไม่อยากใช้หรอกอำนาจ
เพราะว่าจริงแล้วคุยกันรู้เรื่อง
ประสบการณ์ของผมที่กำกับเนื้อหามาเนี่ย

ออกมายืนยันว่าที่ผ่านมาดำเนินการตามพื้นฐานวิชาชีพสื่อมวลชนอย่างเคร่งครัด
แม้ว่าจะมีเนื้อหาที่แตกต่าง
แต่ยืนยันว่าเนื้อหาที่นำเสนอไปไม่กระทบต่อความมั่นคง
และก็เตรียมฟ้องร้องทั้งทางแพ่งและทางปกครอง

เพราะถือว่าก่อให้เกิดความเสียหายในการดำเนินธุรกิจ
แม้จะไม่สามารถฟ้องร้องกศธชได้
เพราะมีประกาศของหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติยกเว้นโทษค่ะ
เราก็ทำตามหลักการของเราไปแล้ว นะฮะ

ทางกศชเขาก็ยืนยันว่าเขาเห็นไม่ตรงกับเรานะครับ
เราก็ยอมปฏิบัติตามมาเป็นระยะระยะ
แต่พอถึงจุดที่มีผลกระทบกับเรา
จนเกินขอบที่เรานั่น

จะต้อง เรียกร้องสิทธิ์ของเรา

รวมทั้งก็จะต้อง อุทธรณ์
หรือว่า ดำเนินการทางกฎหมายนะครับ ทั้งทางแพ่งทางปกครองต่างๆ ตามความเหมาะสม Voice ที วี ได้ออกมาประเมินความเสียหายจากกรณีที่จอดำเจ็ดวันนะคะบอกว่าอยู่ที่ประมาณห้าล้านบาทค่ะแต่จะไม่กระทบกับ
ทำงานของพนักงานและยืนยันว่าไม่มีการปลดคนออกซึ่งซึ่งรวมถึงพิธีกรในรายการที่มีปัญหาด้วยค่ะ ครับ